หลังจากที่โปรดเกล้าประธานรัฐสภาเรียบร้อย
ก็ต้องเรียกประชุมเพื่อโหวตเลือกนายกภายในสิบห้าวัน
นั่นหมายความว่าวันโหวตเลือกนายกคงไม่นาน
แต่หลังจากนั้นถ้าโหวตนัดแรกไม่ผ่านนะไม่มีการกำหนดเอาไว้
ว่าจะต้องไปอีกกี่วันต้องได้นายกภายในกี่วัน
แต่อาจารย์สุขุมมองว่าเชื่อว่าเปิดประชุมโหวตเลือกนายกนัดแรกจบเลย

ผมเชื่อในประกาศิษย์ของประชาชน
ครับก็เขาเคยเขาเคยพูดเองนะ
คราวเลือกตั้งปีสี่ หกสองที่ไม่ขาดแม้แต่คนเดียว
ที่โหวตเลือกระหว่างพลเอกประยุทธ์กับคุณธนทร
ครับสองร้อยสี่สิบเก้าเสียงเต็ม
เพราะว่าขาดประธานคนเดียวที่ไปเป็นรองประธานรัฐสภา
เพราะฉะนั้นคราวนี้เชื่อว่าสวจะโหวตอย่างนั้น
ต้องโหวตอย่างนั้นดิเพราะว่า
ก็เคยพูดอย่างนั้นเคยแสดงอย่างนั้น

สวเขาก็บอกเองว่าเงื่อนไขมันไม่เหมือนกันในตอนนั้น
ตอนนั้นเนี่ยในเคสของพลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่มีเรื่อง
เงื่อนไขวันนี้ยิ่งกว่าวันนั้น แก้หนึ่งหนึ่งสองไม่มีเรื่องอย่างนั้นอย่างนี้
รัฐบาลโทษนะฮะ
สิ่งที่พูดขึ้นมาเนี่ยมันเป็นนโยบายของของพักการเมือง
ไม่ได้หมายความว่าเป็นหลักประกันว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้น
แล้วก็ฟังยังไงเนี่ยก็ต้องฟังให้ตรงกันหน่อยสิ
ผมไม่เคยได้ยินคำว่ายกเลิกนะผมได้ยินแต่คำว่า

ทุกอย่างแก้ไขได้ครับ นะฮะถ้ามันแก้ไขให้ดีขึ้นตรงนี้
แต่เราไปไปไปเปลี่ยนเป็นว่ายกเลิกก็คือหมายความว่า

แต่ความสำคัญของสวฝั่งที่เขาบอกว่าเขาจะไม่โหวตแน่
เขามองว่าแก้ไขเขาก็ไม่เอาไง

ในเมื่อคนตั้ง กี่ล้านคนนะ นะ
ความคิดของของท่านเนี่ยมันถูกต้องคนเดียวเหรอ?
เราอยู่ในสังคมประชาธิปไตยเนี่ย
อย่างผมเองบอกตรงเลยไม่ได้เลือก คุณพิธา
แต่ว่าเมื่อผลออกมาอย่างนี้ผมก็ยอมรับ
ถึงวันนี้ถ้าถามผมว่าใครควรเป็นนายกก็ต้องพิธาเพราะอะไรครับ ก็คนส่วนใหญ่ก็จะเอาอย่างนี้นะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับเรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับและที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ